ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับคดีที่หนุ่มก่อสร้างนะฮะที่ลวงนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์อายุ ยี่สิบเก้า ปี เข้าไปข่มขืนกระทำชำเราในพื้นที่ก่อสร้างแถวแถววัดราชบพิตรถนนเฟื่องนครนะฮะคือนักท่องเที่ยวสาวคนนี้เธอก็เมา นะเธอก็บอกว่าเธอก็ไป ดื่มกินกับเพื่อนมาแถค่ะ วถนนข้าวสาร

คนนี้เป็นชาวนิวซีแลนด์นะครับก็สวมชุดเดรสสายเดี่ยวสีดำนี่ฮะ ลงจากรถมาก็ คือเดินมึนเมาเลยล่ะนะครับ แล้วก็นั่งอยู่เพียงลำพังตรงเนี้ย แท็กซี่พอส่งแล้วก็ไป นะเดี๋ยวจะมีคำบอกเล่าของแท็กซี่ที่เขาเล่าเหตุการณ์ในคืนวันนั้นว่าทำไมถึงมาส่งตรงนี้ พอแท็กซี่ไปแล้วเธอืม ค่ะ อืม อนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็มีรถผ่านไปผ่านมาแสงไฟก็มี สองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะแท็กซี่มาส่งสองนาฬิกาสิบ
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยที่เดินเข้าซอยไปได้เดินอ้อมมาออกซอย
เลียบคลองหลอดวัดราชบพิตร ส่วน เข้าประตูทางหลังของบ้านที่เกิดเหตุนะ
ส่วนนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติอีกไม่นานวิ่งออกมา
ด้วยสีหน้าตกใจหวาดกลัวมาขอความช่วยเหลือตำรวจ
นะครับเนี่ย คือ เธอเข้าไปแล้วเธอก็ไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ นะ ความคืบหน้าคดีนี้พันตำรวจเอกเกียรติกาบบัวผู้กำกับการ
สนสำราญราชนะครับบอกว่าตำรวจก็แบ่งชุดสืบสวนออกเป็นหลายชุด
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายซึ่งเห็นหน้าชัดเจนแล้วก็รู้ตัวแล้ว
ว่าคือนายอานัทอุดดีเป็นช่างก่อสร้างนะครับลงพื้นที่หาทั้งกรุงเทพปริมณฑล
แล้วก็รู้เบาะแสรู้แหล่งกบดานแล้วนะครับ คาดว่าหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่
จังหวัดใกล้เคียงนักท่องเที่ยวสาวบอกว่าเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย
เที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนแล้วก็สามีวันเกิดเหตุเธอกับเพื่อนไปดื่มสุราแถวถนนเข้าสาร
ตอนตีสองก็พลัดหลงกัน ก็เลยเรียกรถแท็กซี่เพื่อจะกลับที่พักย่านสุขุมวิท แต่
แท็กซี่อะมาจอดให้ลงตรงจุดตรงเนี้ยตามภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
ทีนี้แท็กซี่เขาออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะแท็กซี่ที่ส่งนักท่องเที่ยวตรงนี้นะ
เขาบอ กว่าเขามาให้ปากคำในฐานะพยานแล้ว ตัวนักท่องเที่ยวสาวคนนี้เรียกแท็กซี่ครับ
พอขึ้นมานักท่องเที่ยวบอกว่าให้จอดเพราะว่าคลื่นไส้
ดื่มเหล้าไปเยอะอยากจะอาเจียน แท็กซี่ก็เลยจอดค่ะ
ให้ลงตรงนี้เลยจากนั้นแท็กซี่ก็ขับรถออกไป
ตามคลิปภาพเลยเนี่ยนะคะ ตำรวจสอบปากคำน้าชายของนายอานัท ครับ
ผู้ต้องหาด้วยนะคะน้าชายบอกว่าในวันเกิดเหตุ
พอทำงานเสร็จก็นั่งดื่มสุรากับนายอานัท
จนถึงเวลาประมาณตีสอง หลังจากนั้นแยกย้ายกันไป
ซึ่งก็เป็นกิจวัตรที่นั่งดื่มเหล้าอะไรกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าตัวนายอานัทผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
หนีไปตามเส้นทางจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ใช้เส้นทางออกไปทางจังหวัดชนบุรี
เพื่อไปบ้านเกิดที่จันทบุรีค่ะ
ส่วนข้อมูลของนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์คนนี้นะคะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
นักท่องเที่ยวสาวคนนี้เข้ามาในเมืองไทยพร้อมกับเพื่อน สิบแปด พฤศจิกายน
กำหนดจะเดินทางกลับสองธันวาคม
แต่หลังจากเกิดเหตุนี้ตำรวจก็อำนวยความสะดวกให้
เรื่องของการอยู่ต่อในประเทศไทยเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
วันเกิดเหตุผู้เสียหายเองก็ยอมรับว่า
ดื่มกินกันมาแล้วก็เมาหนักมากไปดื่มกันที่เข้าสาร
เมาจนไม่สามารถควบคุมสติได้แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับที่พัก
ก็เลยมาเกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยมีการเตือนนักท่องเที่ยวว่า
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดื่มกินก็ต้องมีสติต้องมีใครอยู่ด้วย
มีเพื่อนมีบุคคลที่รู้จักอยู่ด้วยเพื่อความปลอดภัย
ครับ อ่า ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ รายงานล่าสุดก็คือ
ตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจนครบาลหกจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
นายอานัทนะฮะหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติในตำบลหนองปลือ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีอ่าตอนนี้ก็กำลังสอบสวนเบื้องต้นอยู่
เดี๋ยวจะส่งตัวเข้ามาที่สอนอสำราญราชเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเวลาสิบนาฬิกานะครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำเสียชื่อเสียงประเทศไทยหมดเลย อืม ค่ะ ใช่
ส่วนแท็กซี่เนี่ยความจริงแล้วถ้าส่งแล้วก็ต้องดูเขาให้ดีด้วยนะ
คือชาวต่างชาติเขาไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมเขา ไม่รู้ว่าเขาอยู่ ตรงไหนอะไรยังไง ค่ะเขาไม่รู้หรอกอืม
อาจจะมองว่าอ้าวก็มีแสงไฟมีรถราอะไรพวกนี้แต่บางครั้งมันเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
นักท่องเที่ยวสาวที่เป็นผู้เสียหายก็บอกว่าแต่ยังไงเธอก็ยังรักเมืองไทย
ก็ยังอยากจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกเธอบอกแบบนี้นะคะ